เราก็จะไปเที่ยวแล้วก็ไปหาอะไรอร่อยทานกันต่อเนื่องเลย
เวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยแล้วเราก็อยากจะได้ซื้อผักผลไม้สดมาใช่ไหมคะ
และถ้าหากพูดถึงองุ่น คุณจะนึกถึงที่ไหนกันนะ
ภาคเหนือหน่อยก็ได้นี่ต้องรีบจับเวลาอะไรขนาดนี้
หมดเวลาค่ะคุณชนะหมดเวลาแล้วค่ะยอมค่ะยอมไหมคะยอม
เร็วเกินยังไม่ทันจะคิดเลย ไม่ต้องคิดจะพาไปเลย
อ่าเชียงใหม่ก็มีโคราชก็มีด้วย
แต่ว่าที่พิศนุโลกก็มีด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
องุ่นพันนี้นะคะเรียกว่าเป็นพันธุ์ที่ขายดิบขายดีแล้วก็แสนอร่อย
เราพาคุณผู้ชมบุกไปที่สวนเลยดีกว่านะคะ

อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงภูทับสี่อำเภอชาติตรการจังหวัดพิศนุโลก
เป็นสวนองุ่นตามรอยศาสตร์ของพระราชานะคะ
ซึ่งก็ทำให้เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค
แล้วปีนี้เนี่ยก็ต้องการมีออเดอร์สั่งซื้อขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ
โดยนายนิรันลีวัฒนกุลประธานคณะกรรมการท่องเที่ยวบ้านน้ำจวงบอกว่า
ในช่วงนี้ค่ะบ้านน้ำจวงสภาพอากาศเย็นสบาย
โดยเฉพาะพื้นที่นี้แหละนะคะที่อากาศดีมาก
แล้วก็มีวิวสวยให้ชมแบบสามร้อยหกสิบองศา
ที่เขาปลูกบนพื้นที่กว่าสองงานค่ะ
พันธุ์นี้นะคะจะเป็นพันธุ์ที่มีผลเล็ก
แต่รสชาติเนี่ยจะหวานกรอบแล้วก็อร่อยมากเลยคุณ
ราคาจำหน่ายหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทนะ
ปีนี้น่าจะมีผลผลิตมากขึ้นก็น่าจะจำหน่ายได้มากขึ้นด้วยตามความต้องการ
แต่ถ้าหากไปซื้อตามตลาดตามที่อื่นนี่นะคะ
เขาจะขายกันอยู่ที่ประมาณราคาสองร้อยกว่านี่แหละเนาะ
แล้วก็ปีนี้เขาเตรียมผลผลิตเอาไว้มากถึงห้าร้อยกิโลกรัมเลยนะ

ใช่แล้วค่ะปลูกเอาไว้ตามความต้องการเลยนะคะ
ก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำ
นั่นก็คือผักลิ้นมังกรค่ะ

แล้วเขาก็มาแปรรูปเป็นขนมลิ้นมังกรแบบนี้ ใช่ค่ะถูกต้องเลยผักลิ้นมังกรนี้นะคะเป็นพันธุ์ผักที่ เหรอ เอามาทำเป็นขนม ผักเหรอคะ
มาจากประเทศจีนเขาชอบอากาศหนาวแล้วก็มีสรรพคุณทางยาที่ดีมากเลยนะ
เอาไปช่วยในเรื่องของการแก้ร้อนในลดความดันลดเบาหวานได้
ส่วนวิธีการนำไปแปรรูปเขาก็จะเอาไปผัดน้ำมันหอย
ลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ตามแบบนี้ค่ะ
แต่ชาวบ้านที่นี่นะเขามาแปรรูปเป็นขนมลิ้นมังกร
ที่มีจำหน่ายที่บ้านน้ำจวงใต้ที่เดียวเท่านั้น คุณลองจินตนาการดูนะว่าเห็นหน้าตาของผัก
วไปแปรรูปเป็นขนมแล้วมันจะเป็นยังไงรสชาติมันเขาว่ากันว่ามันจะคล้ายกับขนมเค้ก นะคะรสชาติหอมหวานแบบนี้ค่ะ อ๋อเหรอ
ทานกันง่ายเป็นของว่างของฝาก
และส่วนใหญ่นะเขาจะขายเฉพาะในงานเทศกาลเท่านั้น
นี่พี่นักข่าวเราชิมให้ดูเลย ครับ
เขาขายกันชิ้นละสามบาทเท่านั้นคุณผู้ชม ถูกมาก
แล้วก็บางทีนะถ้าเราไปเที่ยวที่นี่เนี่ย
เขาจะจัดเป็นเหมือนของว่างของต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอะค่ะ

ถ้าใครไปที่นี่สามารถที่จะติดต่อ
ขอไปเที่ยวหรือว่าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
ติดต่อที่ท่องเที่ยวบ้านน้ำจวนจังหวัดพิสุนุโลก
นายนิรันดิ์ลีวัฒนกุล
ประธานคณะกรรมการท่องเที่ยวบ้านน้ำจวงเลยค่ะ

เห็นไหมคะว่าบ้านเราอุดมสมบูรณ์
ในดินก็มีแร่ธาตุที่มีประโยชน์

มีปราชชาวบ้านคอยให้คำแนะนำแบบนี้
พัฒนาอะไรก็น่ากินน่าหาซื้อกันทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม

เออเป็นอีกที่หนึ่งนะที่ต้องไปเลยนะคะ